เอามาดูความคืบหน้ากรณีที่นักเรียนและผู้ปกครองโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ

ตำบลนาโป่งจังหวัดเลยกว่าห้าสิบคน
เมื่อวานนี้เขารวมตัวประท้วงกันนะคะ
ประท้วงไล่คุณครูสาวคนหนึ่งให้ออกจากโรงเรียน
เพราะว่ามีพฤติกรรมผู้จาหยาบคายใส่นักเรียน
ใช้ให้นักเรียนเช็ดรถให้ถ้าไม่ทำให้ก็ด่าทอด้วยคำหยาบคายอีก
คือจริงแล้วมันก็ไม่ใช่กิจกรรมของน้องอะนะ
ทีนี้นะคะอีกหนึ่งข้อเขาบอกว่า
ย้ายมาที่โรงเรียนนี้มาช่วยราชการปีเดียว
ทำไมไม่ย้ายกลับไปสังกัดเดิมล่ะที่คุณครูเคยอยู่
อยู่อีกตำบลหนึ่งในอำเภอเมืองเลยเหมือนกัน

โอ้โห ถ้าเป็นดิฉันเป็นครูคนนี้เนี่ยพิจารณาตัวเองเถอะค่ะ

ไปโรงเรียนหนึ่งเขาก็ไล่ไปอีกโรงเรียนหนึ่งเขาก็ไล่

ค่ะเพราะว่าโรงเรียนที่เป็นต้นสังกัดเดิม
พอได้ยินแบบนี้โรงเรียนใหม่เขาไล่มา
อยู่ไม่ได้เลยค่ะเนื้อเต้นเลยนะคะ

ทั้งนักเรียนทั้งผู้ปกครองออกมาเดินขบวน
ไม่ให้กลับมาที่โรงเรียนเดิมอีกแล้วนะคะ
ซึ่งโรงเรียนเดิมของคุณครูท่านนี้เนี่ย
ชื่อโรงเรียนบ้านห้วยม่วงตำบลนาดินดำอำเภอเมืองจังหวัดเลย
คือเดินทางไปช่วยราชการที่โรงเรียนแห่งนี้
ที่มีการประท้วงกันเนี่ยที่ตำบลนาโป่งอำเภอเมืองเลย
ปีแล้วไม่ย้ายกลับมานะคะ

เมื่อวานนี้หลังจากที่มีการประท้วงเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจขอให้คุณครูคนนี้ออกจากโรงเรียน
ไปอยู่ที่สพมเลยก่อนนะครูนะ

คุณครูคนนี้ทำตามคำขอร้องของตำรวจนะคะ
ขณะที่เรื่องร้องเรียนที่โรงเรียนใหม่เนี่ย

เช้าวันนี้ค่ะเช้าที่ผ่านมานี่เองนะ
ผู้ปกครองนักเรียนครูคนอื่น
โรงเรียนเดิมเลยก็คือโรงเรียนบ้านห้วยม่วง
ตำบลนาดินดำหกสิบคน
รวมตัวประท้วงเหมือนกันเลยค่ะ
คัดค้านการย้ายคุณครูคนนี้กลับมาสอนที่เดิม
เพราะว่าก่อนหน้านี้ไปช่วยราชการที่โรงเรียนใหม่

เพราะมีพฤติกรรมในลักษณะเดียวกันเลย
พูดจาหยาบคายพฤติกรรมไม่เหมาะสมเนี่ยนะคะ

คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ที่ประชุมมีมติให้ย้ายออกจากพื้นที่

สรุปสุดท้ายแล้วก็มีเรื่องปัญหาเดิม
คือโทษใครดีคะ โทษตัวเองไหม?

คณะกรรมการก็กำลังพิจารณาคุณครูอยู่เหมือนกันนะคะ
นายกริจพรมประสานผู้อำนวยการโรงเรียน

หลังจากครูนักเรียนและผู้ปกครองทราบ
ครูปสองคนนี้ที่มีปัญหาโรงเรียนใหม่
จะย้ายกลับมาอีกแล้วกลับมาอีกแล้ว

เพราะมองว่าไม่ยอมปรับปรุงตัวเอง
จะมาสร้างความแตกแยกให้กับโรงเรียนและหมู่บ้านอีก
ที่ผ่านมานักเรียนเขาก็ทน

ขอย้ายไปเรียนที่โรงเรียนอื่นแล้วยี่สิบคน
จากโรงเรียนนี้ที่มีนักเรียนหนึ่งร้อยคนนะคะ
ฟังเสียงผอโรงเรียนเก่า

ก็มีปัญหากับนักเรียน
แล้วก็มีปัญหากับชุมชน ชอบปลุกระดมมวลชน แล้วก็ชอบใส่ร้ายป้ายสีเพื่อนคณะเพื่อนครูผู้บริหาร ดีดีอยู่คนเดียว
ดีคนเดียวเพราะนั้นเสียหมด แล้วก็ แล้วก็ชอบเอ่อทำลักษณะพฤติกรรมรุนแรงกับนักเรียน แล้วก็พอตายแล้วก็จ้องเพื่อนร่วมงานครับ อืม ทำไมต้องมาวันนี้ด้วยฮะต้องกลับมาอีก

ก็ คณะครู ผู้ปกครอง ก็ไม่ต้อนรับ
ก็คือผมประชุมคณะ คณะครูกรรมการศึกษาแล้วว่า
ไม่ขอรับคืนเพราะจะมาสร้างปัญหาเหมือนเดิม
บอกเลยคณะครูเป็นมติที่ประชุมเลย

คือไม่ใช่เฉพาะผู้ปกครองนักเรียน
ครูโรงเรียนเดียวกันเขาก็ไม่เอาค่ะ
ใช่ค่ะพอไปถามครูรุ่นพี่ที่โรงเรียนนี้แหละ
บอกว่าก่อนหน้านี้ครูสาวคนนี้

ทุกคนเชื่อว่าถูกย้ายถูกคำสั่งแบบนี้แล้ว
น่าจะเตือนสติได้น่าจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น
แต่ทำไมถึงมีพฤติกรรมเหมือนเดิม
ก็เลยไม่อยากให้ทางโรงเรียนรับกลับมาสอน
เพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะมาสร้างความแตกแยกให้กับครูอีก
เพราะว่าเมื่อกี้พอบอกใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น
คนอื่นเนี่ยไม่ดีดีอยู่คนเดียว
นี่คือพฤติกรรมของครูคนนี้นะคะเอาฟังเสียง

จะไปไปยืนที่ที่ที่ใหม่จะดีกว่านะคะ
ความแตกแยกของครูด้วยกันมีไหมตอนเขาอยู่อะ มีค่ะ
นี่ด้วยชาวบ้านด้วย นี่ค่ะ มวลชนจากที่รักกันกลายเป็นทะเลาะกัน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามไปที่นายรองปันสังกา
เป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา
เลยเขตหนึ่งเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะได้
ข้อมูลแบบนี้เบื้องต้นจะมีการจะมีคำสั่งให้ครูป
สองคนนี้ไปช่วยราชการที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ประถมศึกษาเลยเขตหนึ่งก็คือเข้าไปในสำนักงานเลย
ไม่ต้องมาเป็นครูไม่ต้องพบปะไม่ต้องมีเพื่อนร่วมงาน
เพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในโรงเรียนต่าง
เพราะตอนนี้โรงเรียนไหนเขาก็ไม่รับแล้วไม่อยากเจอแล้ว
ก่อนที่จะพิจารณาแก้ไขปัญหาในลำดับขั้น
ต่อไปค่ะ เออประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยสังคมเองก็
ตอนนี้เริ่มตระหนักมากขึ้นนะสำหรับการมีส่วนร่วมทาง
สังคมในเรื่องของการตรวจสอบต่างๆนะคะกระบวนการขัด
เกลาทางสังคมนี่แหละค่ะที่จะช่วยอีกแรงหนึ่งนะ